พิษจากที่คุณเสกสิบนัดนี่ฉายาใหม่ของเขา

ทำให้ตอนนี้นะฮะตำหนักเสด็จกรมหลวงชุมพร
อุดมศักดิ์ที่จังหวัดชุมพรเนี่ย
เขาก็ออกมาตื่นตัวเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
บอกว่าห้ามการยิงปืนถวายแก้บนโดยเด็ดขาด

แล้วก็ไม่อยากให้ตกเป็นข่าวอะไรแบบคุณเสกอีก
เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะคะ

พอได้สิ่งที่ต้องการตามที่ตัวเองบน

ยิงปืนหรือบางที่ก็จุดประทัดเอาก็พอ
โดยอำนาจภูลสุวรรณขออภัยผู้ดูแลตำหนักศาล

อุดมศักดิ์ที่ตำบลหาดทรายบรี

แล้วก็สั่งการให้ตัวเองบอกให้แจ้งไปหน่อย
สำหรับผู้ที่มากราบไหว้ให้งด
แล้วก็หยุดยิงปืนถวายแก้บน
ที่ตำหนักเสด็จในหลวงขออภัยครับ
ตำหนักเสด็จในกรมหลวงชุมพร

เพราะถือว่าเป็นที่สาธารณะและก็ผิดกฎหมายนะครับ
โดยนายอำนาจก็บอกว่าการยิงปืนแก้บนถวาย

ทุกวันนะก็จะมีประชาชนมายิงถวาย
ไม่น้อยกว่าวันละหนึ่งร้อยนัด

ทำให้เสี่ยงต่อความปลอดภัย
ทางตำหนักก็ได้จัดห้องเล็กสำหรับยิงปืนไว้เป็นการเฉพาะ
แต่บางคนเขาก็พาไปชี้ให้ดู
ยิงทะลุหลังคาขึ้นไปเลยแบบนี้เพราะยิงไม่เป็นไง
ฟังเสียงของผู้ดูแลตำหนักศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ
ปืนในที่สาธารณะผิดอยู่แล้วครับ มันไม่ใช่แล้ว ตรงนี้อาจเป็นข้อยกเว้นจากความเชื่อของพวกเราเอง จากความศรัทธาของประชาชนทุกคน ว่าการยิงปืนใส่พระองค์ท่านเนี่ยท่านชอบ ว่า ถ้าถามผมว่าคิดว่าท่านก็ท่านชอบแน่นอนเพราะท่านเป็นนักรบท่านเป็นทหาร นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเพื่อประเทศชาติผมคิดว่าท่าน
เขาไม่สบายใจผมก็แนะนำว่าให้ไปยิงที่สนามยิงปืนเลย
พอท่านเสร็จปุ๊บแล้วก็ ลากลับ
ก็ไปยิงที่สนามยิงปืนซะปลอดภัยกว่า
ก็เป็นการแก้ไขนะครับเพราะว่าผู้ว่าสั่งการมาแล้ว
บอกไม่ให้มีการยิงปืนที่นี่นะครับ
คนดูแลเขาบอกก็แนะนำไปถ้าอยากจะยิงไปยิงที่สนามยิงปืนนะครับ
แต่ว่าเราก็ส่งอธิษฐานจิตไปถึงท่านนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์การยิงปืนในสถานที่แห่งนี้นะคุณ
ชาวประมงและคนบนเกาะมะพร้าวที่อยู่ด้านหน้าตำหนักเนี่ย
เขาเก็บลูกกระสุนได้เยอะเลย
ก็นำลูกกระสุนนับร้อยนัดมาให้ดู
แล้วบอกว่านี่แหละเป็นกระสุนจากการยิงแก้บน
ที่มันตกลงไปในเรือและตกลงไปที่เกาะ

แต่ยังโชคดีที่ไม่มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ
เรื่องนี้ถึงหูผู้ว่าผู้ว่าสั่งให้งดแล้วนะครับ
ในการยิงปืนแก้บนก็ให้งดไว้ก่อนนะครับ